ตามหาแหวนที่หายไป
เรื่องนี้เป็นเรื่องดราม่าและสะเทือนอารมณ์มากนะครับ
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุหนึ่ง
ที่รถกระบะคันหนึ่งชนรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์มีผู้ชายเป็นคนขี่ผู้หญิงเป็นคนซ้อน
ทั้งคู่เตรียมจะแต่งงานกันต้นปีหน้า
แต่ก่อนจะแต่งงานเขามีการซื้อแหวนทอง
เป็นแหวนแทนใจ มั่นหมายซึ่งกันและกัน ผู้ชายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าแหวนเนี่ยหายไป ผู้ชายเสียชีวิตนะ นี่ อืมค่ะ อืม
แต่ตัวแฟนสาวเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้นะ
ต้องพยายามตามหาแหวนทองให้ได้
เพราะเป็นแหวนแทนใจและมีค่ามากนะครับ

หลังจากที่ว่าที่เจ้าสาวศูนย์เสียแฟนนุ่มนะครับ
ผู้ชายที่เสียชีวิตคือนายวสิทธนันนบลักษมีอายุ ยี่สิบห้า ปีนะฮะ
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุคืนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ขณะที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์
โดยมีแฟนสาวซ้อนท้ายแล้วก็จอดรอสัญญาณไฟ
อยู่ที่บริเวณแยกวัดท้องคุ้งที่หมู่๒
ตำบลนาป่าอำเภอเมืองชมบุรีนะฮะ
ทะเบียนระยองฝ่าสัญญาณไฟแดงพุ่งชน

แล้วก็ถูกส่งตัวที่โรงพยาบาลเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ตามตัวคนขับกระบะยังไม่ได้เลยนะ

ส่วนเรื่องที่น่าสะเทือนใจเพราะว่า
ตัวของนางสาวพันธิพาเริงสุคลอายุ ยี่สิบหก ปีแฟนของผู้เสียชีวิต
แม้ว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บที่แขนนะ
แต่ตอนนี้เธอต้องออกมาติดตามแหวนแต่งงานของแฟนนุ่มที่หายไป
ระหว่างที่แฟนนุ่มของเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีนะครับ
คือเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพแฟนนุ่มของเธอแล้ว
เธอบอกเธอจะเดินหน้านะในการที่จะหาแหวนนี้
หลังจากที่เมื่อวานนี้เธอจัดงานเผาศพแฟนนุ่มเรียบร้อยแล้ว
ให้แฟนนุ่มไปสู่สุขตินะ
เธอกลับมาตามหาแหวนทองด้วยการไปแจ้งความไว้ที่สพดหัวร่อ
เพื่อให้ตำรวจช่วยติดตามแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
ที่นายวสิทธนันสวมใส่ไว้ที่นิ้วกลางซ้าย
มันหายไปคุณดูจากสภาพมือสภาพศพของผู้ตายเนี่ย
ก็ยังเห็นนะตอนที่ไปโรงพยาบาลตอนอยู่ที่รถกู้ชีพ
ยังเห็นแหวนทองอยู่ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกพอไปถึงโรงพยาบาล ภาพนี้แหละ
ไม่มีแหวนทองแล้ว เนี่ย แต่มีรอยแหวนนะเพราะใส่ไว้อยู่แล้วเนี่ย หายไปตอนไหน เอาแล้วมันหายไปยัง ไงอะ เนี่ย ค่ะ
หลายคนสงสัยว่าหายไปตอนที่อยู่ที่รถกู้ชีพกู้ภัยหรือไม่
ระหว่างมีการเคลื่อนย้ายส่งต่อไปยังโรงพยาบาลหรือไม่
คือนางสาวพันธิพาบอกว่าวันเกิดเหตุ
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยปั๊มหัวใจชีวิตแฟนเธอ

มีภาพที่เจ้าหน้าที่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานอย่างที่เห็น
แต่ระหว่างเคลื่อนย้ายส่งต่อไปยังรถกู้ชีพของโรงพยาบาล
ตอนนั้นเธอไม่เห็นแหวนทองของแฟนนุ่มแล้ว
เพราะเธอกับแฟนอยู่บนรถคนละคันแล้วนะฮะ
คุณพันธิพาอยู่ในรถกู้ภัย
ส่วนแฟนไปรถกู้ชีพของโรงพยาบาลชนบุรี

เจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลนำทรัพย์สินมาคืนให้
แต่ไม่มีแหวนทองวงนี้แล้วนะครับ
บอกว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนแต่งงานแหวนที่มั่นหมายกัน
ช่วยกันเก็บเงินออมทองมาหลายปีนะคุณสี่ปี
ผู้หญิงเป็นคนสั่งทำแหวนนี้ให้ผู้ชาย
ผู้ชายกำลังจะสั่งทำแหวนแบบเดียวกันให้ผู้หญิง
ทีนี้ครับมันเกิดเหตุการณ์ซะก่อน
แหวนที่หายไปคือคุณค่าทางจิตใจของนางสาวพันธิพาฮะ
อย่างน้อยเขาเสียไปแล้วเขาไม่อยู่กับหนู
เพราะปกติหนูจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเวลา สี่ ปีกว่าที่คบกันมาค่ะ
เขาไม่อยู่อย่างน้อยแหวนวงนี้ที่เขาใส่ทุกวัน
ก็ยังเป็นสิ่งแทนใจของหนู
หนูจะบอกเขาว่าหนูจะพยายามหาของที่เขา
อยากได้คืนกลับมาให้เต็มที่ค่ะ
ถึงแม้มันจะมันจะเหนื่อยแต่หนูก็จะพยายามหากลับมาค่ะ

เพื่อวิญญาณของแฟนเธอนะครับ
เพราะว่าแฟนนุ่มไปเข้าฝันพระอาจารย์รูปหนึ่งที่เคยบวชให้นะ

คือแฟนนุ่มก็คงรักแหวนนี้มากเพราะว่าฝ่ายหญิงเป็นคนทำให้นะฮะ
ทีนี้เธอบอกว่าโอ้โหพยายามหานะ
แต่ถ้าหาไม่เจอเธอจะยอมเก็บเงินเก็บทอง

ไปตั้งไว้หน้ารูปศพแฟนของเธอ
ค่ะ เออนะฮะ แต่จริงเจ้าหน้าที่ต้องออกมาชี้แจง
เรื่องนี้ว่าแหวนหายไปได้ยังไงนะคะ